ท่านผู้ชมครับ มาดูเรื่องของพิธีกรดังที่ตอนนี้ติดโควิด สิบเก้า อยู่นะฮะคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณณวัฒน์เนี่ยออกมาไลฟ์นะฮะ คือก็เวลาที่ออกมาไลฟ์เนี่ยก็จะสภาพเป็นลักษณะเนี้ยใส่เครื่องช่วยหายใจอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่เมื่อวานเนี้ย คุณณวัฒน์บอกว่ามีหมอคนหนึ่งของโรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลได้ด้วยหรือหรือเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดผิดพลาดอะไรกันยังไงหรือเปล่านะฮะวันนี้ทางหน่วยงานที่เก็บข้องออกมาชี้แจงแล้วนะครับแต่ดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับคุณนวัสดิ์เนี่ยได้ไลฟ์นะฮะแล้วมีช่วงหนึ่งเนี่ยถึงขั้นร้องไห้น้ำตานองหน้าระบายความอัดอั้นตันใจคุณนวัสดิ์บอกว

อย่างนี้เดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะช่วงที่คุณนวัดเขาไลฟ์เอาไว้นะครับ
มึงแม่งเก่ง ขอโทษนะ กูยังต้องเยี่ยวอยู่
ละที่อะมึงเป็นหมอเฮงซวยแบบไหน ฮะ มึงทำอย่างนี้กับกู ไอ้นกหวีดมึงทำลายความสุขของคนไทย

ก็ไม่รู้ว่าคุณนวัดเขาจะหมายถึงเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าคุณนวัดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขายังต้องใช้โถปัสสาวะอยู่นะ
แต่ไม่ได้อยู่ในห้องไอซียูแล้วนะครับ
ก็ยังไม่หายดีอะเขาก็ประมาณอย่างนี้นะครับที่คุณนวัดบอกเอาไว้
ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าเราสอบถามอาการล่าสุดไปยังคุณนวัดเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวียืนยันว่า
ยังไงก็ไม่ออก จะอยู่จนครบกำหนดรักษาคือ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการตามวันหรือว่าตามอาการอะไรยังไงนะ

ส่วนเรื่องที่คนเนี่ยแสดงความเป็นห่วงว่าแต่ละครั้งออกมาไลฟ์
ออกมาพูดอะไรผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของคุณนวัดเนี่ย
โอ้โหใส่เครื่องช่วยหายใจขนาดนี้เนี่ยออกมานั่งพูดนั่งไลฟ์อย่างนี้
มันจะไหวเหรอไม่ทำให้อาการแย่เหรอ
คุณนวัดบอกว่าปรึกษาคุณหมอแล้ว
คุณหมอบอกว่าพูดเยอะเนี่ยจะช่วยฝึกปอดให้แข็งแรง
แล้วที่เห็นนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยก็คืออยู่ในห้องรักษาตัวปกติ
ไม่ได้ไลฟ์จากไอซียูนะฮะ
แต่ว่าบางคนเขาจะเป็นห่วงเรื่องสภาพอารมณ์หรือจิตใจระหว่างการรักษามากกว่าใช่ไหม
ไม่อยากให้เครียดมากอะไรประมาณอย่างเนี้ยพอออกมาแต่ละครั้งเนี่ย
แต่ตรงนี้คือคำถามว่าเออตกลงแล้ว ใช่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลจริงหรือ

คือเราหาคำตอบมาให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในแพทย์ทะเรศปรัชนายรวิวงศ์
ท่านอธิบดีบอกว่ากรณีคุณนวัดเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นโรงพยาบาลแจ้งว่าได้ประเมินแล้ว
ว่าคุณนวัดเนี่ยเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อาการพ้นวิกฤต และมีอาการดีขึ้น
ซึ่งทำได้โดยความสมัครใจของผู้ป่วย
เพื่อที่จะจัดเตียงให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายอื่นต่อไป
ก็เรื่องของความจำเป็นในการใช้เตียงรักษาตัวในสถานพยาบาลเกี่ยวกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญ

ทางอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่าแนวทางจะเป็นแบบนี้นะคะ
ทางสถานพยาบาลเองเนี่ยจะติดตามอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
จะมีอุปกรณ์วัดไข้ อุปกรณ์วัดออกซิเจน มีออกซิเจนส่งไปให้ด้วย
มีช่องทางติดต่อกรณีฉุกเฉินด้วยถ้าผู้ป่วยมีอาการซุดลง
ก็จะรับผู้ป่วยกลับมารักษาที่สถานพยาบาลแห่งเดิมทันที

กรณีคุณนวัดเนี่ยค่ะคลองเตียงผู้ป่วยมายี่สิบสองวันแล้ว
ประเมินแล้วว่าอาการดีขึ้นจริงสามารถกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้เอง
ก็เลยมีการแจ้งให้คุณนวัดทราบแต่อาจจะด้วยการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือเปล่า
ระหว่างคุณนวัดกับคุณหมอที่แจ้งก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ว่าโรงพยาบาลให้ออกหรือว่าไล่ออกจากโรงพยาบาล
ทั้งทั้งที่อยู่ระหว่างการรักษาทีนี้ค่ะทางแพทย์ก็ได้คุยทำความเข้าใจกับคุณนวัดแล้ว
ใช้กับผู้ป่วยทุกรายนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณนวัดคนเดียว
คุณหมอยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติอะไรเลยค่ะ

แต่ว่าทางสบสท่านยืนยันว่าอาการหาย
น่าจะหายดีในระดับที่จะไปอยู่บ้านได้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นแนวทางแบบนี้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคนนะคะ